คุณผู้ชมไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่ย่านคลองเตยช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
ก็มีผัวเมียคู่นึงเขาทะเลาะกันอย่างหนักเลย
ทีนี้ฝ่ายผัวเนี่ยใช้ปืนกระหน่ำยิงเมียสามนัดเสียชีวิตค่ะ
ที่เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเนี่ยผัวตั้งใจยิงเลย
เพราะว่าตั้งใจจะฮุบเอาทรัพย์สมบัติของเมียด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสอนอท่าเรือแพทย์เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูไปตรวจสอบ
เหตุยิงกันภายในบ้านพักแห่งหนึ่งในชุมชนร่มเกล้าโซนสี่เขตคลองเตยค่ะ
ในห้องนอนชั้นสองพบศพนางสาววลัยพันธ์ชำนาญธรรมอายุสี่สิบสามปี
ถูกยิงเฉียดหน้าผากด้านขวาหนึ่งนัด

นอนคว่ำหน้าหัวซุกอยู่ที่โต๊ะใต้โต๊ะทำงานนะคะ
คนที่ยิงก็คือสามีของเธอเองชื่อนายสุชาติอายุห้าสิบสองปี
หลังก่อเหตุก็หลบหนีไปค่ะ
ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยปิดล็อกกุญแจเอาไว้แล้ว
จากการสอบถามเพื่อนบ้าน
ก็ทราบว่าญาติกำลังอยู่ระหว่างเตรียมรับศพผู้ตาย
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดในย่านคลองเตยนะคะ
จากนั้นผู้สื่อข่าวของเราเขาก็เลยไปเจอกับนางสาวดวงใจนามสมมุติค่ะ อันนี้เป็น
เหตุการณ์แล้วก็เล่าบอกเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังนะคะ บอกว่า เพื่อนของเธอเนี่ยแหละคือเธอเป็นเพื่อนกับผู้ตายแล้วสามีปืนโหดเนี่ยจ่อปืนเพื่อจะยิงหัวของเมีย
เลยนะคะเธอเล่าบอกว่าประมาณช่วงตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีผู้
ตายโทรไปตามบอกว่ามาช่วยหน่อยทีนี้พอตัวเองกับ
พี่สาวไปถึงพบว่าทั้งสองกำลังทะเลาะกันเลยมีปาก
เสียงกันอย่างหนัก ตัวเองก็พยายามจะเข้าไปห้ามอันนี้คือ
นางสาวดวงใจที่บอกว่าอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะก็เข้าไป
ห้ามเข้าไปกอดจากทางข้างหลังผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเถียง
กันอยู่พักใหญ่เพราะว่าตัวของสามีเนี่ยต้องการสมบัติของ
ผู้ตายอยากให้ผู้ตายโอนรถยนต์ให้เป็นชื่อของตัวเอง
และแล้วก็เกิดเหตุสลดค่ะผู้ก่อเหตุพูดบอกว่า เดี๋ยว
เราเนี่ยต้องมาเคลียร์กันนะคะพูดกับตัวของภรรยาพอสิ้น
เสียงพูดผู้ก่อเหตุชักปืนขึ้นมาจ่อยิงหน้าผากผู้ตาย
ระยะประชิดสามนัดทันทีก็เลยทำให้ผู้ตายเนี่ย
เสียชีวิตคาที่นะคะหลังจากนั้นตัวผู้ก่อเหตุก็ยังหันปืนมา
จะยิงที่ตัวเองกับพี่สาวด้วยคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ตัวเองเลยกระโดดจากบันไดชั้นสองลงมาชั้นหนึ่งหนีเอาชีวิตรอด
แล้วก็รีบวิ่งไปแจ้งความกับตำรวจค่ะฟังเสียงของนางสาวดวงใจที่
เป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยค่ะ เอาแน่ๆเลยคือจุดประเด็นมาจากเงินพันหนึ่ง
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าไม่โอนนะ โอนให้แต่ดัดสันดานรอบนี้คือว่า
มีตังค์ อยากให้พี่มารับผิดชอบโอนให้แม่ตัวเองบ้าง
ก็จะได้รู้ว่าตัวเองหาได้นะโอนให้แม่มั่ง แค่นั้นแหละ
และส่วนที่ว่ายิงเนี่ยคือคำนี้เลยว่ากูจะเอารถกู
กูจะไปไว้ไซแนนซ์ กูจะได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้
ก็เลยพูดว่ามึงเอาไปเลยมึงอยากได้มึงเอาไปเลย
เขาบอกว่ามึงก็โอนมาให้กูเขาบอกว่ามึงเอาไปเลย
เดี๋ยวกูโอนให้ทีหลัง แล้วพี่เขาพูดคำว่า เดี๋ยวมึงได้เคลียร์กับกู
แล้วเขาก็หยิบปืนขึ้นมาเลย ไม่ถึงห้าวินาทีก็ยิง
ไม่ถึงอีกสองวิก็อีกสองนัดก็ตามมา แล้วก็ค่ะที่อย่างที่เป็นข่าว
อ่านี่เสียงจากพยานที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะเราต้องบีบเสียงด้วย
เพื่อปกป้องพยานนะคะก็สอดคล้องกับบรรดาเพื่อนบ้านที่ผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วย
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่านางสาววลัยพันธ์ผู้ตายเนี่ยเป็นคนดีมาก
ชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะมีจิตใจอารีทุกคนระแวกนี้รักนางสาววลัยพันธ์
เพราะว่าเพื่อนถ้าหากว่าใครตกทุกข์ได้ยากลำบากมาเนี่ยผู้ตายไม่เคยปฏิเสธที่จะให้การช่วยเหลือเลยนะคะ
ส่วนประเด็นที่ว่านางสาววลัยพันธ์ไม่โอนเงิน หนึ่งพัน บาทให้แม่นายสุชาติมือปืนนั้นไม่ใช่เรื่องจริง
เป็นเพียงข้ออ้างที่คนก่อเหตุใช้มาหาเรื่องผู้ตายมากกว่า
ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าไม่คิดว่านายสุชาติจะกล้าลงมือโหดเยี่ยมขนาดนี้
อยากให้ตำรวจนำตัวมารับโทษโดยเร็วที่สุดนะคะ
ซึ่งล่าสุดตอนนี้เนี่ยตำรวจชุดสืบสวนอยู่ระหว่างติดตามตัวมือยิงรายนี้มาสอบสวน
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ